ส่วนเรื่องนี้ก็ต้องตามต่อเพราะว่ายังจับคนร้ายไม่ได้นะคะ
เหตุการณ์ที่คนร้ายสามคนบุกเข้าไปปล้นทองที่ร้านทองที่พบพระจังหวัดตากอะค่ะ
ได้ดูกล้องวงจรปิดกันไปบ้างแล้วครับเรามีภาพจากกล้องหลายมุมนะคะ
ทั้งวงจรปิดทั้งคนที่อยู่แถวนั้นเขาถ่ายคลิปเอาไว้คนร้ายแต่งตัวมิดชิดแบบนี้
หมวกกันน็อกแบบเต็มใบมากันสามคนแล้วก็เข้าไปก่อเหตุ
อันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดมุมใหม่ที่คุณผู้ชมยังไม่ได้เห็นนะคะครับ
เนี่ยค่ะการก่อเหตุใช้เวลาแค่แป๊บเดียวประมาณสักห้านาทีได้
แต่ได้ทองไปเยอะมากมูลค่ากว่าห้าล้านบาทนะคะเหตุการณ์เมื่อวันที่สิบสองกุมภาพันธ์
อันนี้คือจากฝั่งตรงกันข้ามบันทึกภาพเอาไว้ได้ช่วงจังหวะที่คนร้ายก่อเหตุ
ทีนี้ค่ะพอมาไล่เรียงพฤติกรรมของคนร้ายนะคะ
ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุนะคะ
ครับ สิบสองกุมภาพันธ์บ่ายโมง จากมุมในกล้องวงจรปิด
ก่อนถึงร้านทองที่เกิดเหตุก็คือร้านทองแถวแถวถนนสายดอนเจดีวาเล่นะคะ
จะมีกล้องวงจรปิดหลายมุมต่อเนื่องกันเลยจะเห็นรถกระบะของคนร้ายชัดเจนเลย
ขับรถมุ่งหน้าไปร้านทองแล้วก็ขับผ่านร้านทองไป ไปที่วัดนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดมันจะต่อเนื่องนะคะดูไล่เรียงกันไปเลยค่ะ
ทีมข่าวของเราได้มาพอผ่านร้านทองไปก็จะเป็นมุมถนน
ห่างจากร้านไปสักสามร้อยเมตรกระบะคันนี้กระบะโตโยต้าสีบรอนเทา
ทะเบียนบ่อใบไม้งองูหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์กำแพงเพชรคนร้ายอยู่ในรถสามคน
ขับผ่านกล้องวงจรปิดหลายมุมทีเนี้ยก็จะเห็นเส้นทางของคนร้ายนะคะ
นี่ค่ะคือก่อเหตุอุกอัดมากเพราะว่าเหตุการณ์นี้มีลูกค้าที่เขาอยู่ในร้านทองอะค่ะ
เป็นสามีภรรยา ตัวฝ่ายชายเขาโดนยิงแล้วเขาเสียชีวิตเลยนะคะ
ครับ ทีนี้ค่ะรถกระบะของคนร้ายเหมือนกับขับวนนะคะ
ขับวนออกจากซอยเลี้ยวขวาแล้วก็วนไปร้านทองเพื่อจะไปก่อเหตุ
เหมือนกับว่าไอ้ที่ขับวนเนี่ยคุณผู้ชมดูลาดเหลาก่อน
ดูลาดเหลาก่อนที่จะก่อเหตุนะคะ ทีนี้ค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับร้านทอง
และจุดอื่นที่ห่างจากร้านทองในช่วงสามร้อยเมตรของวันเกิดเหตุนะคะ
จะมีภาพตอนช่วงเวลาบ่ายโมงแปดนาทีหลังเกิดเหตุนะคะ
กระบะของคนร้ายเนี่ย ขับออกจากร้านทองมุ่งหน้าผ่านตลาดสดไปตามเส้นทางมุ่งหน้าไปวัดพบพระใต้เพื่อหลบหนี
ที่เราต้องให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดต่อเนื่องไปเรื่อย
โดยเฉพาะหลังที่ก่อเหตุเนี่ยจะได้รู้เส้นทางการหลบหนีของคนร้ายด้วยค่ะ
เนี่ยเสียงปืนได้ยินไหมคะอันนี้เป็นภาพอีกมุมหนึ่ง
จะได้ยินเสียงปืนจากในร้านทอง นี่ นี่ค่ะ คือก็ต้องตรวจสอบเสียงปืน นี่นะโอ้โห ชัดเลย
ว่าเป็นเสียงปืนของใครที่ต้องตรวจสอบเพราะแบบนี้ค่ะ
คือเจ้าของร้านทองที่เขาอยู่ในร้านเขาบอกว่าเขายิงสู้กับคนร้ายด้วย
ทีนี้อย่างที่เล่าไปตั้งแต่เมื่อวาน
ต้องไปตรวจสอบว่าตัวผู้เสียชีวิตที่เป็นลูกค้าที่อยู่ในร้านทอง

เจ้าของร้านทองเองก็ยอมรับว่ายิงสู้กับคนร้าย
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากระสุนเขาไปโดนใครหรือเปล่า อืม
ได้ยินเสียงปืนแบบนี้ ทีมข่าวได้ภาพ
เป็นภาพสุดท้ายของนายชิอากาอายุสามสิบปีผู้เสียชีวิตนะคะนี่นะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงดำ
กางเกงขายาวเสื้อแขนยาวสีเขียวก็คือชุดเดียวกันกับที่ถูกยิงในร้านทองเลยอะค่ะ
เขาใส่หมวกกันน็อกเต็มใบมากับภรรยาภรรยาก็ใส่กระโปรงลายสก๊อตนะคะ
หมวกกันน็อกเต็มใบเหมือนกันซ้อนท้ายมาอันนี้คือภาพตอนที่มุ่งหน้าไปร้านทอง
ก่อนจะเกิดเหตุก่อนที่นายชิอากาศจะถูกยิงตาย
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปร้านทองนะคะ เปิดร้านไปวันแรกหลังจากเกิดเรื่อง
ก็มีเชือกกั้นที่ด้านหน้า นี่คือร้านทองที่เกิดเหตุนะคะ
ร้านทองกรุงเทพสี่เนี่ยยังมีร่องรอยอยู่เลย ร่องรอยกระจกประตูถูกทุบ ครับ
คนร้ายเอาค้อนทุบแล้วก็เอาปืนยิงเพราะว่าทางเจ้าของร้านทองเขาไหวตัวทัน
เขากดล็อกคนร้ายเลยยิงเลย ทุบกระจกเลยแล้วบุกเข้าไป
อำพรอยู่แก้วภรรยาเจ้าของร้านทองบอกว่ายังเครียดมากค่ะ
ยังกังวลเรื่องของความปลอดภัยเพราะยังจับคนร้ายไม่ได้ไงคะ
กลัวว่าคนร้ายจะย้อนมาคือเธอเล่าให้ฟังว่าเธอเองเป็นมะเร็งนะคะ
ครับป่วยเป็นมะเร็งสุขภาพไม่ดีแล้วยังต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อีก
กินไม่ได้นอนไม่หลับตั้งแต่วันเกิดเหตุ

ลำบากมามากกว่าจะมีวันนี้ได้

ใช้ก่อเหตุในการใส่ทอง

มู่บ้านทรัพย์เจริญ ตำรวจแกะรอยอยู่ค่ะ ว่าเกี่ยวไหม ชายคนนี้เกี่ยวข้องกับเหตุปล้นทองหรือเปล่านะคะเบื้องต้นเป็นผู้ต้องสงสัยนะคะ
ตำรวจ เรียกตัวลูกชายอดีตตำรวจสภ.พบพระ ไปชี้จุดที่ถูกชิงรถนะคะ ก็คือรถที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนะคะ
แกะรอยว่าเอ๊ะเจ้าของรถคือใครเพราะคนร้ายทิ้งรถเอาไว้แล้วตัวคนร้ายหนีใช่ไหมคะ
เจ้าของรถบอกว่ารถผมเองถูกขโมยไป เป็นลูกชายอดีตตำรวจสภ.พบพระ